นี่แหละครับโอ้โหแค่สองข่าวแรก

คุณผู้ชมที่ดูอยู่จะได้แบบตื่นตื่นตื่นตื่นเช้าแล้วสดใสสดชื่นออกเต้นพร้อมกัน งั้น
คุณผู้ชมข่าวต่อไปเดี๋ยวจะพาไปกินแต่ต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก่อน ใช่เพราะหลังๆมุกหมดแล้ว เราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์นี่เห็นชามก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้ตลกอุปกรณ์อีกแล้วเนี่ย ของเยอะ อะไรคะอะไรคะ ค่ะค่ะ
โอ้นี่มันบักก๋วยเตี๋ยว ก็เป็นไปได้นะ ไม่ใช่เพลงไม่ใช่อะไรทั้งนั้น จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเห็นชาม
อย่างนี้แล้วเห็นตะเกียบเป็นคู่อย่างนี้มาอ้าวก็ต้องไปกินกันสิครับแล้วก็จะพาไป
กินร้านนี้โอ้โหก๋วยเตี๋ยวราคาถูกมากชามละสิบบาท ยกสดยกสด หือ อ่าเดี๋ยวตรงเป็นราดหน้าหรือก๋วยเตี๋ยว เป็นก๋วยเตี๋ยวสิแต่ถ้ายก สดไม่ดีมันจะกลายเป็นราดหน้าเอ้าคุณผู้ชมครับอย่างที่เห็นมีอาหารตามสั่งด้วยนะอ๋อ
แต่ที่เป็นทีเด็ดของที่นี่ก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ดสิบบาทครับของร้านเจ๊แป๊ด อยู่ที่ไหนอยู่ที่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง ว้าว
ครับร้านนี้เขาว่าเด็ดมากเลยนะรับประกันความอร่อยเลยครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นรส

หอมกลมกล่อมกำลังดีหรือว่าเครื่องที่เขาให้เยอะแบบจัดเต็มนะครับ
ทำให้ลูกค้าที่มากินนี่ติดอกติดใจกันแทบทุกราย
แวะเวียนกันมาทานเป็นประจำครับ
แถมขายในราคาเบา
บาทเท่านั้นฮะ สิบบาทเท่านั้นเอง
บาทขายได้ยังไงยุคนี้สมัยนี้นะเอาจริงไปคุยกับเจ้าของร้านกันดีกว่านะครับ
คุณดารารัฐเกษรหรือว่าเจ๊แป
ด เจ๊แป๊ดว่าไงคะ
เล่าว่าตนเองเปิดร้านมาได้นานกว่า สามถึงสี่ ปีแล้วนะครับ
นอกจากจะขายก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วเนี่ยทางร้านยังมีเมนูอาหารตามสั่งด้วย
แต่ที่เป็นไฮไลท์เมนูเด็ดของทางร้านเนี่ย
เขาจะสั่งมาเป็นประจำก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือนี่แหละครับ
ลูกค้าบอกว่ารสชาติอร่อยนะแถมให้เยอะราคาก็ถูก
แล้วสิบบาทชามไม่เล็กนะครับ
ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นชามที่กำลังอิ่มหนึ่งมื้อเลย
ตอนนี้เขาบอกว่ามีลูกค้าประจำมาเยอะ
ทั้งลูกค้าที่เป็นนักท่องเที่ยวมาแบบขาจรก็มี
แวะมาทานกันเรียกได้ว่าไม่ขาดสายเลยทีเดียว
ขายดิบขายดีครับโอ้โหคุณพี่ท่านนี้สดแล้วยกนิ้วโป้ง

สำหรับใครที่อยากไปลิ้มลองความอร่อยก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรเด็ด
ในราคาสบายกระเป๋าแบบนี้
ไปกันได้เลยครับร้านเจ๊แป๊ดฮะ
ตั้งอยู่ที่วัดขุนอินทรประมูลอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
เปิดลวกเส้นตั้งแต่เก้าโมงเช้ายาวไปจนถึงห้าโมงเย็น

ไม่ได้ลวกนานขนาดนั้นหมายถึงเปิดยาว
เปิดรอลูกค้าแต่ลวกกันลวกแป๊บเดียวลวกไม่นาน

เปิดลวกตั้งแต่เก้าโมงถึงห้าโมง
พูดอย่างนี้เจ๊แป๊ดได้ยินเดี๋ยวก็ตีเอานะ
โถเจ๊แป๊ดล้อเล่น เออ
อ้าวแล้วเขาเปิดกันทุกวันไม่มีวันหยุดนะ

ทานกันได้ครับอยู่ที่อ่าง
ว้าวน่าทานสิบบาทเหรอ?

นี้สมัยนี้คุณบอกเลยหายากมาก
เป็นไปแทบจะไม่ได้ที่จะหาก๋วยเตี๋ยวชามละสิบบาท
ในขณะที่กำลังอิ่มอย่างนี้
เออ ทำไมต้องมีอุปกรณ์ตลอด
อ้าวก็โอนี่มันบักก๋วยเตี๋ยว